ก็คือเป็นลูกลูกชายของน้องสาว อ่าพี่สาวค่ะ
พี่สาว สิ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นพี่มองว่ามันมันเป็นการกระทำที่โหดร้าย ใช่มันโหด
เขาไม่เลือกเลยว่าเราเป็นใคร
มันเหมือนเราแค่อยู่ในดินแดนเขาเขาก็ยิงอะเขา
เขาไม่ได้เลือกว่าเราจะเป็นไทยเป็น
พื้นที่เนี้ยฉันก็จะยิงทิ้งความรู้สึกคือแบบเนี้ย
ทางนี้ทางทางหลานไปทำงานที่นู่นมาประมาณกี่ปีแล้วอะคะพอจะทราบไหมคะ?
สองปีกับห้าเดือน ปีกับห้าเดือนไปทำอยู่ที่ฟาร์มอะไรยังไงอะคะอืมเขา
เท่าที่ดูจากเครื่องเขาอะค่ะ มันจะมีทั้ง ทั้งฟาร์มวัว ฟาร์มเกษตร
อะไรเงี้ยแต่แต่หลานทำเกษตร อยู่อยู่ใกล้กับฉนวนกาซาไหมคะหรือว่า
เพราะเป็นแคมป์แรกที่ถูกยิง คือตรงแคมป์แถวชายแดน อันนี้ได้รับทราบข่าวตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ? ใช่ ค่ะ
รู้ว่ารู้ตั้งแต่วันแรกว่าศูนย์คนของเราหาย อืมตอนแรกเราติดต่อกันเอง
ก็คือญาติญาติรู้ข่าวจากจากเพื่อนร่วมงานที่ที่เขาไลฟ์คือเขาไปดูใน
เฟซบุ๊กแล้วมันเป็นเราเจอเจอว่าแปดชั่วโมงที่แล้วเขาออกมาพูดว่าเขารอด
เราก็จากนั้นเราก็รู้ว่าคนของเราหายเราก็ตาม คือญาติทางภรรยาเขา
เราญาติฝั่งฝั่งหลานเราเราก็ตามตามคือช่วยกันทุกทางที่ที่ที่
ที่จะตามได้ ค่ะ อย่างที่ขอหมายนิ่งไปตามสัญญาของกรมการจัดหางานใช่ไหมคะ เมื่อห้า ปีที่แล้ว ค่ะ
สองปีกว่า ทีนี้กระบวนการล่าสุดเนี่ยค่ะอธิบายหน่อยทางเจ้าหน้าที่ไทยได้เข้าไปช่วยเหลือ
หรือว่าแจ้งขั้นตอนอะไรยังไงให้ทางครอบครัวได้ รับทราบ อันนี้ส่วนมากเขาจะแจ้งภรรยาเพราะว่าเวลาเวลาที่เราขอเวลาจะฝั่งนู้นขอข้อมูล
เขาจะถามว่าเราเป็นใคร ทางภรรยาเขาก็ติดต่อเขาก็จะเขาเป็นภรรยาเราเป็นน้าก็จะเป็นเวลาที่ทางการแจ้งเขาก็จะแจ้งภรรยาก่อน
แต่ถ้าเราได้ข่าวที่ที่ตาม เฟซบุ๊ก ตามไลฟ์เราก็จะส่งข่าวให้ภรรยาเขาอีกทีหนึ่ง เขาก็เหมือนช่วย ค่ะ

เราอะเหมือนหลานเราก็แต่งงานมีครอบครัว

ทุกอย่างก็คือย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่ชัยภูมิอะไรเงี้ย
ก็คือพอรู้เกิดเหตุก็ไปตาม
เพื่อนเขาคือใคร
รูปสุดท้ายที่เขาลงคือรูปไหน
คือหลานตัวเองเป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายรูปไม่ชอบเล่นเฟซไม่
ขนาดเฟซยังไม่เป็นเพื่อนกันเลย
เราก็ไปตามจากเพื่อนเขาเท่าที่จะตามได้
จนไปหารูปเก็บรูป ว่าแคมป์เขามีกี่คนเฟสไหนบ้าง
ตามทุกทางที่จะตามได้
ก็ไปเก็บลูกว่าวันเกิดเหตุคือวันที่เจ็ด

วันศุกร์อะค่ะก็ยังกินข้าวร่วมวง
แล้วก็มันมีคลิปหนึ่งที่ ที่คนในหมู่บ้านก็ยังหาไม่เจอก่อนนะคะ

แล้วเราก็ไปตามไปซูมดูว่าใช่คนของเราไหมอยู่ตรงไหน
เหมือนนึกว่าซูมให้เห็นเหตุการณ์นั้นๆว่าใช่หลานเรา หรือเปล่า คือ มันเป็นวิดีโอใช่ไหมคะ
ก็พยายามจับภาพว่าคนของเราหรือเปล่าอยู่ตำแหน่งนี้แทบจะแบบ ขยายนั่งดูแต่ละคลิป
มันก็ก็แค่เดาว่าใช่หรือไม่ใช่เพราะว่า หนึ่งในนั้นเราคือผู้สูญหาย
จนเมื่อมาทราบในวันที่เท่าไหร่อะคะ คือเราเรา
สูญหายเราเป็นบุคคลสูญหายตลอดแล้วก็ไม่มีชื่อตลอด
หมายถึงว่าเรามีชื่อกับ กับเพื่อนแต่ไม่ได้มีชื่อกับทางการ
มีกับเพื่อนเขาเราติดต่อไปทาง ทางทางที่ เจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยเขา
บอกว่าเรายังมีชื่อที่เขียนยังยังมีชีวิตอยู่

ตั้งแต่วันที่เจ็ดเลยนะคะ ใช่ กาซานี่คือ
เขาเป็นแคมป์แรกที่โดนยิงอะเมืองคิมบูตอะค่ะอาโลฮิม
เป็นที่แรกเลย ค่ะลักษณะของของที่โดนที่น้องโดน
ไม่รู้เลยว่าเรายังไม่มั่นใจเลยว่าที่กลับมาเป็นศพหรือเป็นกระดูกนะ
เพราะว่าที่เราไปตามในเพื่อนเขาอะมันมีโครงกระดูกห้าโครง
แล้วที่รู้เลยสามอีกสองคือไม่รู้เป็นใครแล้วอีกสี่คนคือผู้สูญหาย
เราก็ไม่รู้ว่าเราคือหนึ่งผู้สูญหายเลยแต่เราได้รับข่าวเมื่อวันจันทร์ว่า
เจอคนของเราเรายังไม่รู้ว่าน่าจะเป็นศพหรือเปล่า
วินาทีนั้นที่รู้ว่าเป็นคนของเรา ความรู้สึกตอนนั้นเป็นไง มันก็ช็อก
เราตามกันมาสิบวันอะตามทุกอย่างตามนั่งไล่
คือนั่งก้มดูแต่เฟซบุ๊กนั่งดูข่าวนั่งดูแต่ว่าจะมีแวบแรกที่คน
ใครที่บอกว่าเจอเราก็นั่ง อยู่แต่กับกับ ไม่ได้นอนกันทั้งทั้งทั้งทั้งนี้กัน
นั่งไล่ว่าจะเจอคนเพราะเราไม่มีชื่อว่าเราตายตั้งแต่แรก
ทีนี้ทางทางครอบครัวตัดสินใจยังไงต่อไปครับ
เพราะว่าทางอิสราเอลเนี่ยเหมือนเขาพิสูจน์อัตลักษณ์มาให้แล้ว
แต่ว่าทางครอบครัวต้องการร้องขอให้ สตชไทยเราแฟนเขา

วันนี้ที่มารับเขาก็บอกว่าเขาไม่เปิดให้ดูที่นู่น

เขาบอกว่าขอดูหน้าที่บ้านก่อน

เขาบอกว่าไปที่นู่นก็คงได้เปิด

แม้กระทั่งอยากรู้ว่าหลานตัวเองใส่เสื้อสีอะไรวันสุดท้าย

ความรู้สึกของคนที่สูญเสียจากการกระทำของคนอื่นที่ที่มันมันดูโหดร้ายรุนแรง มันโหด
มากคือมัน มันช็อกอะมัน

กลับมาหาแม่ กลับมาหา
ลูก ครอบครัวตอนนี้ก็รอ รอรอ

เพราะว่าเขาเป็นคนใกล้ตัว
ภรรยาเขาได้รับข้อมูลครบอยู่อะค่ะ เรา

โอเคขอบคุณนะคะ